เรื่องของท่อระบายน้ำ

ที่ท่อระบายน้ำอยู่กลางถนนแบบนี้เลย
ฝาตะกงตระแกงมันอยู่กลางถนนแบบนี้เลย
และมันเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ

ท่อระบายน้ำมันซุดมันชำรุด และทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมาพอดีแล้วไม่ทันเห็นกลางค่ำกลางคืน ปรากฏว่าทำให้เสียหลัก รถจักรยานยนต์ของเขานะฮะ ค่ะ
ล้มคว่ำเกิดเหตุเสียชีวิต

หน่วยกู้ภัยมูลที่สว่างโรจนธรรมสถาน

ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งบาดเจ็บ

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
จากเหตุที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เสียหลัก
แล้วก็ไปสะดุดตะแกรง
ท่อภายในซอยบ่อนไก่

เมื่อคืนนี้กลางดึกสักประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์นะฮะ

ก็ล้มคว่ำได้รับความเสียหาย

แล้วก็คุ้มบัวหัวเสารั้ว

จนเสียชีวิตนะครับ จากการสอบถาม

บ้านเล็กที่ดังกล่าวเนี่ยนะฮะบ้านจุดเกิดเหตุเนี่ย

มันเป็นท่อระบายน้ำ

หรือทำอะไรก็ได้ให้มันดี

ตะแกงท่อก็ซุดลงไปเรื่อยนะฮะ

เจ้าของบ้านเขาบอกเคยไปร้องเรียนต่อหน่วยงาน

พังลงไปต่อหน้าผมเลยครับ ประมาณสองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงเพราะผมยืนอยู่เนี่ยผมยืนอยู่ในบ้านก็มองเห็นอยู่ ใช่ เราเขา
มาทำหลายครั้งเดือนหลายหลายครั้ง ไม่รู้ว่าเขาใช้ปูนอะไร

มาเหยียบทีเดียวก็พังเลย อ่าเนี่ยแหละฮะ
คือมันไม่แข็งแรงแล้วมันอยู่ตรงถนนเลยนะครับ
พอรถผ่านไปผ่านมามันก็เหยียบตรงตระแกงเนี่ยนะครับ
โดยชาวบ้านแถวนี้ยังฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ไหนก็ได้แหละมารีบแก้ไขปัญหาหน่อย
ทั้งถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและฝาท่อที่มันชำรุดฝาหลุดฝาหาย
ขอให้เร่งปรับปรุงโดยด่วนเพราะถนนบริเวณนี้คือมีชาวบ้าน
มีประชาชนจำนวนมากใช้สัญจรไปมาแล้วก็เป็นทางที่ลงจากเนินด้วย
และมีประชาชนขับรถผ่านมาโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์
เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งคุณคิดดูนอกจากมันเป็นตะแกรงแล้วนะ
กับฝาท่อเป็นแบบตะแกงแล้วล้อรถจักรยานยนต์ ก็ไปสะดุดได้
แม้มันจะไม่ชำรุดหรือซุดแบบนี้ก็ตาม
มันก็สามารถสะดุดได้หรือตกลงไปในตะแกรงได้

มันมีโอกาสสูงมากเลยในการที่จะไปประสบอุบัติเหตุนะ
เออ เนี่ยฮะมีคนตายแล้วนะฮะ

ตะแกงหรือฝาท่อเฮียแบบนี้

บางทีผมเห็นถนนสายหลักโอ้ทำไมมีตะแกรงอยู่กลางถนนเลยนะ
ในกรุงเทพเนี่ยเมืองหลวงของเรายังมีแบบนี้เลย